ให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปนี้กันก่อนค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยตรวจสอบให้
คลิปนี้เห็นแล้วน่าตกใจนะคะลูกสาวเป็นคนโพสต์ค่ะ
บอกว่าถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยเอาปืนจ่อหัวแล้วก็มีการบรรยายเอาไว้ใต้คลิปนะคะ
บอกว่าโอ้โหโดนมาตั้งหลายครั้งอืม
ว่าจะปืนจริงปืนปลอมโดนเอาปืนจ่อหัวแบบนี้หลายครั้งมาก
บอกว่าสาเหตุที่โพสต์ก็คือเธอก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย
เพราะว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเธอและน้องเป็นประจำ
เธอโพสต์เอาไว้เธอบอกว่าจะได้รู้ว่าถ้าวันหนึ่งเธอตายขึ้นมาเนี่ย
ใครเป็นคนทำไปดูเหตุการณ์นะคะ

ไม่ยิงไม่ยิงไม่เอาไม่เอาไปเก็บนะ
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่แยกกันอยู่ไม่เอา ปล่อยกู ให้รู้ให้รู้ ว่ากูมี เฮ้ยเรียก
นี่นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้
คุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะเพราะว่าทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้มันไม่ใช่แค่เอาปืนจ่อหัวด้วย
เหมือนกับเอาปืนจ่อแล้วลั่นไกลแล้วด้วยโอ้โหแต่ไม่ได้ขึ้นลำ
คุณผู้ชมดูสิคะ ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบกับคนโพสต์เลยค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางเสาเออายุ
บอกว่าคลิปนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงยี่สิบสามกรกฎาคม
ก็คือเมื่อวานนี้ คนที่ถือปืนในคลิปคือพ่อเลี้ยงนะคะ
บอกว่าพ่อเลี้ยงไม่ชอบเธอไม่ชอบน้องเธอที่อายุ๒๔
ก็ด้วยความเป็นลูกเลี้ยงพ่อก็ไม่ค่อยชอบ
ช่วงนี้เนี่ยเธอต้องไปช่วยแม่ทำหมูเพราะว่าขาดรายได้
ก็ตัวเองทำงานเป็นช่างภาพอิสระ
แต่พ่อเลี้ยงพอเห็นหน้าเธอกับน้องสาวเนี่ยด่าตลอดเลย
ด่าแบบเด็กจุดเรียกลูกเป็นตัวเงินตัวทอง
เฮียเออเรียกลูกเป็นตัวเงินตัวทอง

ก็ปล่อยนะก็รู้ว่าพ่อเลี้ยงเขาเมา

วิจารณ์เรือนร่างของลูกสาว

เนี่ย เนี่ยพ่อเลี้ยง พูดแบบนี้นะคะ โอ้โ ห

แม่เนี่ยตะโกนด่าไป

หัวลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยง

ที่โพสต์เอาไว้เธอเล่าให้ฟังเพิ่มเติม

บอกตรงเลยนะไม่ใช่แค่จ่อนะ

เพียงแต่ว่าไม่ได้ขึ้นลำเธอเลยรอดไง

น้องสาวกับน้องเขยก็เข้าไปห้าม

ที่สพพรงมะเดือนะคะบ้านหลัง

แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้ลงพื้นที่อะไรเลยนะ

พ่อเลี้ยงเมาอีกแล้วเอาแล้ว

เธอก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้ว

ไม่รู้จะยังไงก็ดุพ่อเลี้ยงคนนี้

อายก็อายนะเอาคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียลนะ
เพราะว่ามันไม่ได้เบลอหน้าไงคะในโลกโซเชียล

เธอบอกว่าอายก็ยอมอะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ต้องโพสต์
ก็เลยตัดสินใจโพสต์คลิปเมื่อสักครู่นี้

ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะคะน้องสาวเธอก็โดนนะคะ
ทีมข่าวก็ถามว่าโดนยังไงบ้างเธอเล่าให้ฟังว่าโดนลากขา ไล่ออกจากบ้าน
คือป้าต้องมารับไปอยู่บ้านป้าตลอดป้าทนพฤติกรรมของพ่อเลี้ยงคนนี้ไม่ไหว เธอกับน้องสาวคนกลางมาหาแม่ไม่ได้เลย
มาหาแม่เมื่อไหร่พ่อเลี้ยงด่าเมื่อนั้นส่วนพฤติกรรมที่เอาปืนจ่อเนี่ย
มีทั้งปืนจริงมีทั้งปืนลมที่สำหรับยิงนก
แล้วก่อเหตุมาแล้วสองรอบที่เห็นในคลิปคือรอบสอง
รอบแรกกันยายนปีที่แล้วค่ะ ที่หนูแชร์คลิปหนูอะไรเงี้ย
หนูไม่ได้คิดอะไรเลยนะพี่เพราะว่าตำรวจเขาไม่ดำเนินคดีให้หนูเลย
หนูก็เลยลงคลิปไปเอออย่างนั้นแหละกูก็ไม่อายแล้วใน
กูก็โดนกระทำขนาดนี้จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็ลงคลิปไปให้ดูแล้วกัน
ถ้าถ้าวันไหนเราโดนยิงตายก็ให้รู้ว่าใครยิงเรา
เจ็ดแปดขวบอะกับน้องสาวโดนกระทำโดนลากขาไล่ออกจากบ้านทุกอย่าง
คือคุณป้าเนี่ยจะต้องมารับไปอยู่กับบ้านป้าตลอด คือทุกครั้งเราจะมาหาแม่ไม่ได้เลย
ถ้าเรามาหาแม่นะเมื่อไหร่เราโดนด่าเมื่อนั้นโดนด่าทั้งโดนด่าทั้งโดนไล่
มีมีการลงไม้ลงมือหรือว่ายังไง มีค่ะ ก็ฉุดกระชากลากดึงเลย
ดึงขามั่งจะเดินมาตบอะง้างจะมาตบ
แต่ก็ไม่ตบเพราะว่าโดนคุณแม่ห้ามไว้แจ้งตำรวจ
แล้วทางตำรวจเขาไม่มีการดำเนินการอะไรให้
ไม่ค่ะตามแล้วไม่ดำเนินการให้หนูเลย
อันนี้หนูพูดได้เต็มปากเลยว่าชีวิตหนูไม่มีความเป็นธรรมเลย
สอนอบอกหนูมาคำนึงว่าไม่ออกพื้นที่ไม่ลงพื้นที่
ให้ไปแจ้งความที่สอนอเราก็คิดในใจว่าเฮ้ย
ฉันต้องหาทางเอาชีวิตรอดเพื่อไปแจ้งความเหรอ
และไปแจ้งความไปก็ไม่ดำเนินคดีอะไรเลย
ก็ฝากเรื่องกับทางตำรวจนิดนึงนะคะ
สพโพรงมะเดือที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ
คือผู้เสียหายเขาบอกว่าโทรแจ้งตำรวจแต่ตำรวจบอกว่าตำรวจไม่ลงพื้นที่
ถ้าจะแจ้งความก็ให้ไปที่โรงพักแบบนี้ค่ะ ทีนี้ทีมข่าวก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
บ้านหลังเกิดเหตุที่อยู่ในคลิปอะค่ะไม่เจอใคร
ก็ไปบ้านญาติของเจ้าของคลิปอยู่ในตำบลบึงกระจับ
ไปเจอนางนิดอายุห้าสิบเอ็ด นางเสาซีอายุสิบหก
ก็คือผู้ที่เป็นแม่กับน้องสาวคนเล็กอะนะคะเขาไปหลบกันอยู่ที่บ้านญาติค่ะ
เขาไม่ได้อยู่บ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะกลัว กลัวว่าจะถูกทำร้าย นางนิดผู้เป็นแม่เปิดใจกับทีมข่าวของเรา ค่ะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุตามคลิปภาพเนี่ยแม่ไม่เอาแล้วอืม
ตัดสินใจเลิกค่ะแยกทางค่ะ กำลังดำเนินการหาทนายความฟ้องหย่า
เพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเมาตลอดมีเรื่องตลอด
อยู่กันมาตั้งสิบหกปีนะคะ ก็เท่าอายุลูกคนเล็กเลย
ใช่แต่มีเรื่องตลอดเลยพูดจาไม่ดีข่มขู่ทั้งร่างกายและจิตใจ
ขู่จะเผาบ้านขู่จะยิงเคยแบบโอ้โหตีกันจนบ้านพังมาแล้วอะ
เคยถึงขั้นแบบจะเอาน้ำมันมาราดบ้านแล้วเผา อุ้ย
แม่บอกว่าก็เคยคิดว่าแบบทนไป
ทนไปก่อนเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น วันหนึ่งเขาคงคิดได้ใช่ไหม
เขาอาจจะปรับตัวอาจจะดีขึ้นก็ทนทนอยู่มาด้วยกันสิบหกปีคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายบอกไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่ทนแล้วนะคะอืม
ส่วนลูกคนเล็กอายุสิบหกอะค่ะ แม่ก็บอกว่าก็กลัวจะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยซ้ำ
ด้วยความที่โอ้โหอยู่กับพ่อที่เจ้าอารมณ์แบบนี้
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วแม่บอกสงสารลูกคนเล็กนะคะ
แล้วเหมือนกับลูกเก็บกฎมากอะอยู่ด้วยกันแบบ
อยู่ด้วยความเก็บกฎมาตลอด ด่าพี่สาว อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนี้ตลอด
สิบหกปีเนี่ยทนมาตลอด เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
คือเราไม่เอาแล้ว คือจะต้องทำเรื่อง เนี่ยไม่อยู่ด้วยไม่ได้แล้ว
คือเขาจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่กับลูกก็ไม่ได้ ลูกก็จะต้องแม่พ่อเป็นอย่างนี้นะ
ไม่เอาแล้วนะหนูไม่อยู่แล้วนะ เราชวนกันหนีออกจากบ้านเถอะ ลูกก็จะชวนแม่อย่างเงี้ย
สาเหตุที่คือเขาไม่ชอบลูกเราลูกติดเราสองคนคือเขาไม่ชอบ
คือเด็กสองคนเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นเด็กเกเลเราก็จะไม่ว่านะ
นี่เขาเป็นเด็กทำมาหากินมาช่วยเรามาช่วยเราขายของ
คือเขาเมาแล้วพอเขาเห็นเขาก็ใส่เลยไงวันที่เกิดเหตุ
ใส่เร็วจะเอาปืนมายิงอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีรู้ข่าวนี้แล้วก็โทรมาคุยกับคุณเอ
ที่เป็นเจ้าของคลิปอะนะคะคุยและสอบถามข้อมูลแล้ว
เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเตรียมเอกสารลงบันทึกประจำวัน
คลิปภาพคลิปเสียงก็ให้ทางมูลนิธิปวีนาช่วยดำเนินการนะคะ
นี่ค่ะก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะ